กู้ภัยเนี่ยเขาสุดยอดจริงเราเลยรวบรวมภารกิจของพี่
ที่ไปช่วยสิงสาราสัตว์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
คุณผู้ชมครับเคยไหมครับ
ไปเจอบรรดาสัตว์ที่ชีวิตติดรูติดซอกติดติด

แบบช่วยเหลือตัวเองออกมาไม่ได้
งานนี้ต้องวอนให้มนุษย์มาช่วยทีเถิดนะ

ไปเริ่มที่ภารกิจแรกช่วยน้องจิ้งจกหัวติดรูกำแพง
โอ้โหเห็นแล้วก็ลุ้นแต่สุดท้ายก็รอด
เมื่อนุษย์ใจดีช่วยจิ้งจกหลุดออกมาจากรูได้แบบนี้

ออกมาอย่างปลอดภัยอวัยวะครบถ้วนไม่มีหลุดไม่มีหาย
ที่สำคัญการช่วยจิ้งจกในครั้งนี้ไม่ได้ช่วยแค่ชีวิตเดียวนะครับ
เป็นการช่วยถึงสองชีวิต
เพราะจิ้งจกตัวนี้กำลังท้องอยู่ด้วย
เพราะที่เห็นท้องปองไม่ใช่ว่าอ้วนนะ
แต่เป็นจิ้งจกตัวเมียและกำลังท้องแก่
งานนี้ก็ต้องขอบคุณแทนน้องจิ้งจกด้วยนะครับ
ที่มาเจอคนจิตใจดีแบบนี้
อีกหนึ่งภารกิจช่วยหมาหัวติดโหลขนม
โอ้โห ไม่รู้ว่าเข้าไปติดได้ยังไงนะครับเนี่ย
รู้แค่ว่าพี่หน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
เข้าไปช่วยสุนัขจรจัด
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อาหารมาหลอกล่อ
และอาศัยจังหวะเผลอจนตะครุบจับตัวไว้ได้
ก่อนจะใช้กันไกลค่อยตัดขอบโหลออก
จนกว้างพอที่หัวของหมาเคาะร้ายจะหลุดออกมาได้อย่างปลอดภัย
สุดท้ายใช้เวลาช่วยน้องกว่าหนึ่งชั่วโมง
งานนี้ต้องขอขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
และชาวบ้านที่ช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้ด้วยนะครับ
ตามติดภารกิจกันต่อกับการช่วยตัวเงินตัวทองที่ติดซอกปูนตัวนี้
โอ้โห หัวจะปวดปวดจะหัว
เรื่องก็ถึงพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งพิมาย

เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันใช้ค้อนทุบปูน
ทุบไปทุบมาทุบยาวนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ

ได้โดยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็สันนิษฐานว่าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
น่าจะวิ่งเล่นซนแล้วก็วิ่งเข้ามาติดอยู่ในซอกปูน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ทุ่มเททั้งกาย ทั้ง ใจช่วยชีวิตทุกชีวิตนะคะ ทุกชีวิตมีคุณค่า